คุณผู้ชมเรื่องนี้นี่ก็โหดไม่แพ้กันเขาบอกว่าน้องเขย คือบุกไปหาพี่เขย
แล้วก็เอาปืนไปยิงปมทั้งหมดที่ทั้งญาติเล่าคนแถวนั้นเล่า
บอกเป็นอย่างเดียวกันว่ามันเป็นเรื่องของการทวงเงินห้าหมื่นบาท
แล้วถึงขั้นยิงกัน ทีนี้เขาบอกว่าเงินที่ทางด้านของคนที่ถูกยิงเนี่ย
ที่เป็นทางพี่เขยเขาอยากจะทวงเงินก้อนนี้ไปไว้ใช้สำหรับค่าเล่าเรียนของลูก
ตำรวจนะคะคุณผู้ชมคะภูธรจังหวัดระยองก็ไปตรวจสอบค่ะ
หลังมีคนแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงที่อำเภอวังจันทร์นะคะ
ไปพบกับทางด้านของนายสิทธิชัยงานเสอี่ยมค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยถูกยิงที่ท้องจนบาดเจ็บแล้วก็มีทางด้านของครอบครัวเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
ปรากฏว่าไปรู้มาว่าคนก่อเหตุก็คือนายสุรศักดิ์หรือว่าในหนึ่งนั่นเอง
ในหนึ่งเนี่ยเอาจริงแล้วตามศักดิ์คือเป็นน้องเขยนะคะของคนเจ็บ
คือเขาก่อเหตุเสร็จปุ๊บพอยิงพี่เขยตัวเองเขาก็ขับกระบะเนี่ย
เป็นยี่ห้อเชฟโรเลตสีบรอนนะคะทะเบียนผอพึ่งกอไก่สามแปด
ป้ายทะเบียนระยองแล้วหนีไปเลย
ไปสอบถามพยานเนี่ยที่พอจะรู้เห็นเหตุการณ์
เล่าแบบนี้บอกว่าสองทุ่มของวันที่สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้เอง ตัวคนเจ็บนะที่ถูกยิงที่ท้องนายสิทธิชัยเนี่ย
ลักษณะเหมือนคุยโทรศัพท์ค่ะกับนายสุรศักดิ์
ก็คือในหนึ่งคนก่อเหตุ มีปากเสียงกันรุนแรง
แล้วมีคนได้ยินว่ามันเป็นเรื่องของเงิน เพราะอะไร
เพราะตัวในหนึ่งเนี่ยเคยยืมเงินคนเจ็บไป
เสร็จแล้วเขาบอกว่าจากนั้นเนี่ยนายสุรศักดิ์เนี่ยขับกระบะ
แล้วบุกไปหาตัวพี่เขยของตัวเองถึงที่บ้าน
มาถึงไม่ได้มีการพูดพร่ำทำเพลงอะไรเดินปรีเข้าไปหา
แล้วใช้อาวุธปืนลูกสองยิงเข้าใส่สิทธิชัยที่หน้าท้องหนึ่งนัดค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยนายสิทธิชัยล้มลงไปบาดเจ็บสาหัส
คนก่อเหตุทำยังไงน้องเขยขับกระบะหลบหนีไปเลย
ตำรวจเนี่ยก็ตามนะคะไปค้นที่บ้านพักค่ะ
ของตัวน้องเขยคนก่อเหตุนายสุรศักดิ์คนนี้
ปรากฏว่าบ้านเขาตรงนี้มันเป็นลักษณะเหมือนอู่ซ่อมรถ
แต่ไปเนี่ยไม่เจอตัวหรอกนะคะแต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปเจอแล้วตกใจสุดๆเลย
โอ้โหมีปืนอะไรเยอะขนาดนี้แปดกระบอกค่ะ
และส่วนใหญ่จะเป็นพวกปืนยาวปืนลูกซองไทยประดิษฐ์
แล้วก็ยังมีเครื่องกระสุนอีกเป็นจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการยึดเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ทีมข่าวของเรานะคะ ไปดูกันหน่อย
มันมีภาพเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ลองดู
กล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมลองดูนะ
นี่เขากำลังนั่งกินเบียร์กันอยู่คนเจ็บคือนายสิทธิชัยนั่งกินเบียร์อยู่หน้าบ้าน
ก็อยู่กับทั้งกลุ่มญาติพี่น้องของเขานั่นแหละค่ะ
จากนั้นมันจะมีจังหวะที่ตัวสิทธิชัยเขาลุกขึ้น
เขาหยิบขวดเบียร์อ่านี่ลุกแล้วนะ ใส่ผ้าเช็ดตัวคุมอยู่
เดินออกไปเดินออกไปตรงที่มีรถกระบะจอดอยู่
คล้ายคล้ายกับเหมือนจะเดินไปหาใครบางคนแล้วเดินไปเนี่ย
เขาเหมือนจะไปหยิบของไปเปิดประตูรถด้วย
แต่จังหวะนั้นตรงนั้นนะคุณผู้ชมมันจะมีจังหวะหลืบอะ
หลบมุมกล้องไปนี่หยิบของแล้วนะแล้วปิดประตูแล้ว
คุณผู้ชมดูตรงนั้นกำแพงมันบังอยู่
ตรงกำแพงตรงนั้นแหละเป็นลักษณะที่เขาบอกว่า
ตัวคนเจ็บเดินไปคุยโทรศัพท์ค่ะและเดินออกไปตรงโรงซื้อน้ำยาง
หลังจากนั้นญาติพี่น้องได้ยินเสียงปืนดังขึ้นปั้งหนึ่งนัด
รีบวิ่งไปดู ปรากฏ เอ้าสิทธิชัย เดี๋ยวเอารถมาให้เนี่ย
นอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นแล้วก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ที่ไหนแกมีร้อง

ไหนอะ นี่เร็วนะ
โอ้โห

เสร็จแล้วก่อนที่จะมีเนี่ยผู้หญิงวิ่งมาแล้วตะโกน
โทรเรียกตำรวจเร็วโทรเรียกตำรวจเร็ว
เท่านั้นล่ะแตกตื่นกันหมดเลยแล้วรีบโทรเรียกตำรวจนะคะ
ทีนี้บ่ายของวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ค่ะ
ไปบ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละก็เป็นจุดตรงที่นายสิทธิชัยเนี่ยโดนยิงอะค่ะ
มันอยู่ตรงโรงรับซื้อน้ำยางยังมีรอยคราบเลือดอยู่บนพื้นอยู่เลยคุณผู้ชม
คนเห็นเหตุการณ์ที่ชื่อว่านายแอดอายุห้าสิบเอ็ดปีเขาเล่าแบบนี้นะคะว่า
ตอนก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาเองนอนเล่นอยู่บนเปรย์หน้าบ้าน
มันอยู่ใกล้กับโรงรับซื้อน้ำยาง
จากนั้นเนี่ยก็ได้ยินเสียงนายสิทธิชัยพูดเหมือนกันเลยนะ
ว่าไปเดินคุยโทรศัพท์สิ่งที่เขาได้ยินเขาจับใจความได้ว่ามันเป็นเรื่อง
แล้วมีการท้าทายเรื่องของยิงกันด้วยค่ะพี่อุ๋ย จากนั้นพอเหมือนกับพูดคุยท้าทายยิงกัน มีคนขับรถกระบะมาจอดที่ตรงนั้นเลย แล้วคนนั้นก็ลงมาจากรถ ยืนเถียงกันก่อน แล้วก็ทวงเงินกันอีก อื้อฮือ
ปืนก็ดังขึ้นหนึ่งนัดค่ะ
ยืมเงิน ยืมเงินกันนี่แหละยืมเงินหาหมื่นนี่อะไรนี่แหละ ครับก่อนยิงนี่เขาท้าเขาอะไรกันไหม ตอนก็ท้ามันละเขาท้าทางโทรศัพท์แล้วเลยคนยิงก็มาพอดี อ๋อคือมีมีการพูดคุยท้ากันทางโทรศัพท์พี่ได้ยินเลยใช่ไหม แล้วคราวนี้คนที่ก่อเหตุยิงเขาก็เลยมา มาตรงโรงยางอะนะ แล้วหลังจากนั้นอะที่เขาเถียงกันได้ยินเสียงปืนกี่นัดพี่ ได้ยิน มา นัดเดียวเพราะมันเป็นลูกซองเดียวสองสองกระบอกแต่ก็คือใส่ลูกสองอันเนี่ยแต่ยิงบอกแต่โดนยิงล้มไปแล้วก็วิ่งไง
แล้วคนก่อเหตุเขาก็ขับรถหนีไป ขับรถไป อืมทีนี้ทางด้านแม่ของคนเจ็บค่ะ
คือเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าตัวสิทธิชัยอะ

ทวงเงินกับคนก่อเหตุนั่นแหละคนก่อเหตุก็คือสุรศักดิ์ในหนึ่งใช่ไหม
เพราะอะไรเพราะเป็นเรื่องของการยืมเงินห้าหมื่นบาท
ทุกคนพูดตรงกันมันเป็นเรื่องของเงินจริง
คือแม่บอกว่าเท่าที่แม่รู้นะเห็นว่ายืมไปแล้วประมาณปีหนึ่ง
แล้วทีนี้สาเหตุที่คนเจ็บลูกชายแม่ไปทวงเงิน
ก็เพราะอะไรเขาจะเอาเงินก้อนนี้มาเป็นค่าเล่าเรียนให้กับลูก
เอาจริงที่ผ่านมานะไม่เคยมีใครไปทวงเงินในหนึ่งเลย
ในหนึ่งอะมีทั้งเอาทองสองสลึงไปมีทั้งเอารถอีกคันนึงไป
ก็ไม่เคยมีใครไปทวงแล้วไม่คิดจริง
ทำไมในหนึ่งถึงโหดร้ายแบบนี้บุกมายิงลูกชายแม่ได้ค่ะ
เงินยืมไปเยอะไหม ก็ห้าหมื่นนั่นแหละมั้ง เป็นปี ยืมไปนานไหมครับ อืมเขาทวงกันบ่อยไหมครับ
มีเมื่อคืนนี้โทรทวงก็ก่อเหตุเลย
คือคือพี่คนที่โดนยิงเนี่ยจะเอาเงินมาให้ลูกเรียน

พอทวงถามไปก็คราวนี้ก็อยากจะได้คำตอบที่มันแบบ

แต่ครั้งนู้นโมโหเอาปืนมายิงเลย
เออใช่ โอ้
เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะและอย่างที่ขวัญบอกไปตอนต้นว่า
ตัวทางด้านของคนก่อเหตุในหนึ่งเนี่ย
ลักษณะบ้านเขาจะเหมือนเป็นทำเป็นอู่ซ่อมรถด้วย
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่อู่แห่งนี้ค่ะ

ปรากฏว่ามันปิดเงียบไม่มีใครอยู่เลย
ทีนี้ล่าสุดความคืบหน้าทางคดีค่ะทางตำรวจสภวังจันทร์
บอกแบบนี้ว่านายสุรศักดิ์หรือในหนึ่งหลบหนีอยู่

ตำรวจเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำทั้งหมดแล้ว
เดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติและออกหมายจับต่อไป
ส่วนอาการของสิทธิใจคนเจ็บเนี่ย
ล่าสุดยังไม่พ้น ขีดอันตราย ด้วย เออ เออ แต่อย่าไป
ทางด้านของคุณหมอโรงพยาบาลระยองดูแลอย่างใกล้ชิด
ถ้ามีความคืบหน้าอะไรก็จะรายงานต่อไปคุณผู้ชม
แต่ทีนี้เดี๋ยวบอกย้ำเรื่องของรถกระบะที่ตัวคนก่อเหตุขับหนีไปหน่อย
เขาขับรถกระบะยี่ห้อเชฟโลเรตนะคะสีบรอนค่ะ
ป้ายทะเบียนผอพึ่งกไก่สามแปดห้าห้าจังหวัดระยองหลบหนีไปค่ะ
ใครพบเห็นสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลยนะคะ